เรื่องราวบนท้องถนนกันต่อหนุ่มรายเดอร์ผู้อ่อนไหวต่อเสียงแตรค่ะ
เพราะอะไรได้ยินเสียงบีบแตรไม่ได้ ได้ยินแล้วเป็นอย่างเงี้ย เออ
จอดรถแล้วลงมาทำแบบนี้เลยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมกันนะคะ
เห็นไหมว่าเขามาจากไหนหนุ่มรายเดอร์คนนี้เห็นไหมว่ามาจากไหน
ออกมาจากซอยอ่ะค่ะอ่าเป็นทึบด้วยนะใช่อ่ารถเก่งคืออ่า
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเสียงนะคะ
ให้เห็นแต่ภาพมีแต่ภาพเท่านั้นแล้วเนี่ย
คนนี้ไม่พอใจจอดรถนะคะลงมานะคะลงมาที่รถเก๋งติดกล้อง
คันนี้ในระยะกระชั้นชิดนะคะหันมามองอย่างไม่สบอารมณ์นะคะ
จอดรถขวางเดินมาพูดกับคนขับนะคะเอาจริงจริงเห็นไหมแล้วเดี๋ยว
ดูคนขับนะนี่หลังจากพูดเสร็จแล้วเขาไม่ได้ไม่ได้เอาเรื่อง
ราวต่อ เบี่ยงซ้ายแล้วก็ขับออกไป ก็เลยไม่ได้มีเหตุการณ์บาน อืม ครับ
ปลายอะไรนะคะไม่ได้หัวร้อนตามไปด้วยก็หักรบหักรถหลบแล้ว
ก็ขับหนีไปเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เพจเฮียขับรถนำคลิป อืม
มาโพสต์เอาไว้แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าแตรเซนซิทีฟเจอเสียงแตรไป
ใจมันเลยบาง ไม่ไหวเจอเสียงแตรไม่ได้แต่ดูดีๆนะคะชาวเน็ต อืม
เขาวิจารณ์กันแบบนี้เขามองกันแบบนี้

ในระยะกระชันชิดจริงแล้วควรจะเป็นฝ่ายขอโทษเขาด้วยซ้ำ

ไม่ใช่ไปเอาเรื่องที่เขาบีบแต่เตือน
เขาบีบแต่เตือนว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุเพราะมันกระยะกระชันชิดมาก

ขณะบางคนบอกว่าหากบริษัทต้นสังกัดของหนุ่มรายเดอร์รายนี้เห็นคลิป
มีโอกาสไม่ได้ไปต่อแน่
ใช้รถใจเย็นนะคะใช้รถใช้ถนนใจเย็นดีที่สุดค่ะ
รวมถึงรู้กฎจราจรด้วยเนาะ
บีบแตรทำไมต้องหัวร้อนกันล่ะ